คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นกันต่อเนื่องนะฮะ
คนละเก้ากำลังจะก้าวเข้าสู่จังหวัดประจวบคลีขันแล้วนะครับ
หลายก้าวแล้ว ยี่สิบเอ็ดก้าวแล้ว

ของโครงการเก้าคนละเก้าสำหรับการรวบรวมเงินในการบริจาคให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาล
เช้านี้ไปดูบรรยากาศสดกันหน่อย
เพราะว่าคุณตูนและคณะออกวิ่งตั้งแต่ตีสี่

แต่ตอนนี้ หกนาฬิกายี่สิบหกนาที หกโมงครึ่งแล้ว
พี่ตูนของเราก็วิ่งไปทักทายประชาชน
วันนี้พี่ตูนใส่เสื้อขาวยืนด้านหน้าสุดเลย
พี่ตูนอยู่ด้านหน้าสุดเลยเมื่อสักครู่เสื้อขาวแล้วก็
พยายามที่จะอยู่ริมสุดของคณะ
เพื่อให้ได้ใกล้ชิดประชาชน

หลายคนก็ห่วงพี่ตูนแหละนะครับ
อย่างเมื่อวานหมอกล้องที่เป็นดารานะ
เขาก็เป็นหมอด้วยดูแลสุขภาพพี่ตูน
เขาบอกว่าเป็นห่วงเขาไปวิ่งกับพี่ตูนมา

เข้าไปสวัสดีเข้าไปก้มลงกราบ
อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนยื้อแย่งตัวพี่ตูน

เราเห็นอยู่ข้างหลังคุณสิงโต
คาดแว่นสีแดงอยู่นะฮะ คุณสิงโตนะมีคราวคุณมีคราว ไม่ใช่คาดแว่น
สีแดงนี่พี่ผู้หญิงครับ คุณสิงโตนำโชควันนี้มาวิ่งด้วยนะ จริงๆเป็นชาวบุรีรัมย์นะแต่มาวิ่งลงลงพื้นที่
นะครับนี่เป็นภาพสดเช้าวันนี้นะครับ เรามาดูเซตแรกของเช้าวันนี้หน่อยคุณ
พี่ตูนออกจากจุดสตาร์ทครับ ที่ ปั๊มป ตท ใช่ค่ะ ป ตทแม่ฟ้าพินโยปิโตรเลียม
ในตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองไปที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ที่ชุมพร ระยะทางเนี่ย สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ก็วันนี้แหละมีคนที่มาร่วมวิ่งกับพี่ตูน
หนาตาเป็นพิเศษกล้องห้วยไร่ก็มา แต่เรายังไม่เห็นภาพนะ เห็นแต่คุณสิงโตนำโชคนะ
ลุลาก็มามีวันนี้มีผู้หญิงมาด้วยนะคะคุณแพรวคณิตกุลเนธบุตรและคุณหนุ่มวงกลา
วันนี้ใครที่ไปรอต้อนรับพี่ตูนคุ้มแน่นอนค่ะ เจอศิลปินหลายท่านนะครับ
ตั้งแต่เช้าเลยครับจากจุดสตาร์ทจุดแรกบริเวณริมถนนเอเชีย
หน้าปั๊มน้ำมันบางจากตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโกไปสู่จุดพักเป็นระยะทาง
ที่วิ่งเซตแรก ยี่สิบห้าจุดแปด กิโลเมตร ตลอดเส้นทางเมื่อวานนี้นะครับ
แน่นอนว่ามีประชาชนให้กำลังใจมอบเงินสมทบโครงการเก้าคนละเก้า
กันอย่างล้นหลามนะครับ จากนั้นพี่ตูนพร้อมคณะได้นั่งรถตู้ออกจากจุดพัก
มอบทุนการศึกษาที่โรงเรียนชุมชนสวีในอำเภอสวีซึ่งเป็นโรงเรียนประถมศึกษา
ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป หก มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ คน ท่ามกลางชาวบ้าน
แล้วก็เด็กที่มาต้อนรับคุณตูนอย่างเนื่องแน่นนะครับ
โดยพี่ตูนได้กล่าวกับผู้ที่มาต้อนรับบอกว่าต้องขอขอบคุณคนไทยทั่วทั้งประเทศนะครับ
ที่มีส่วนร่วมในโครงการแต่ต้องขอโทษกับทุกคนด้วย
หากว่าไม่สามารถที่จะไปรับเงินที่ร่วมสมทบทุนแล้วก็ไปถ่ายภาพเซลฟี่กับท่านได้อย่างทั่วถึง
อาจจะไม่ถึงอาจจะไม่รับรับเนี่ยอาจจะไม่ถึงมือ
เออนะครับถ่ายภาพอาจจะถ่ายได้ไกลนิดนึง
แต่พี่ตูนบอกว่าขอให้เข้าใจเพราะว่ายังต้องเดินทางต่อไปอีกยาวไกล
กว่าจะถึงเป้าหมายปลายทางที่แม่สาย
คุณและคุณผู้ชมอยากฟังเสียงพี่ตูนไหม?

อยากฟังเสียงเนาะฮีโร่ของเรานะฟังเสียงพี่ตูนนะครับ

คนวิ่งได้ขนาดนี้คุณต้องแข็งแรงมาก

มีอาการบาดเจ็บที่ขาด้านขวาเล็กน้อยก็คือ

แล้วก็พยายามฟื้นฟูให้วิ่งได้ตลอดทุกวันแบบนี้นะคะ
ทีนี้พอช่วงเย็นคุณตูนออกวิ่งเซตที่สาม
จากบริเวณร้านอาหารบ้านคุณยายริมถนนเอเชียสี่สิบเอ็ด

ก็จะมีประชาชนออกมายืนรอบริจาคให้ถึงมือ
ส่งผลให้จุดเซตที่สามอาจจะวิ่งช้ากว่าที่กำหนดไปหน่อยนะคะ
แล้วก็ไปจบการวิ่งที่ปั๊มปตทแม่ฟ้าพินโยปิโตเลียม
ในเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีของเมื่อวานนี้

ตูนพร้อมคณะจะต้องจบเซตที่
ที่ปั๊มน้ำมันปตทขุนกระทิงและมุ่งหน้าเข้าเมืองไปจบเซตที่สี่

อกจากนี้มีประชาชนเอาธนบัตรมาร้อยต่อกัน
รอมอบให้คุณตูนคุณตูนจะได้สาวเก็บไปทีเดียวเลย
ไม่ต้องรอรับทีละแบงค์ทีละแบงค์นะคะ
โดยคิดว่าตูนจะวิ่งมาถึงเซตที่สี่
แต่เมื่อรู้ว่าตูนหยุดการวิ่งไปแล้ว
ทุกคนก็ไม่เป็นไรยอมรับ
แล้วก็เอาเงินนี่แหละไปมอบให้ใหม่ในเช้าวัน
นี้เดี๋ยววันนี้จะมารออีกนะคะกลุ่มนี้นะคะ
โดยทุกคนเห็นใจและเข้าใจว่าตูน
คงจะอ่อนเพลียตลอดระยะทางการวิ่ง
ในจังหวัดชุมพรค่ะ ครับ